เอาที่บางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับไปดูรถแท็กซี่
ในตำนานในตำนานแบบนี้ ไม่ดีแน่ครับ
มีผู้โดยสารไหมอะ ถ้ามีผู้โดยสารเท้าน่าจะจิกหมดแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
แซงซ้ายก็แซงไม่ได้ติดมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
พอจะแซงขวาไปป๊าบรถสวนมาโอ้เหตุเกิดบนถนนบางแม่
อำเภอบางใหญ่ครับเพจควายหลุดถนนนะครับ
บอกว่ารถแท็กซี่คันนี้ไม่รู้จะรีบไปไหน
หวาดเสียวมากหวาดเสียวไหมคุณผู้ชมว่านะครับ
แต่แถวนี้เขาบอกเป็นอย่างนี้แหละเจอประจำตอนรถน้อย
ก็ไม่ค่อยเจอหรอกแต่มาเจอช่วงรถเยอะอ้าว นะฮะ
มีให้เห็นบ่อยเลยแซงไหลทางอย่างที่เห็นเนี่ย
ถือว่าเสี่ยงสุดสุดนะครับบางทีก็แซงไม่พ้น
ไม่ระวังก็ไปชนรถคันอื่นเกิดอุบัติเหตุไป
คุณผู้ชมครับขับรถแบบนี้มีความผิดตามพรบจราจรทางบกมาตรา สี่สิบสาม นะ
ข้อหาขับขี่รถยนต์โดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียว
อาจเกิดอันตรายแก่บุคคลอื่นหรือทรัพย์สิน
มีโทษปรับ สี่ร้อย จนถึง หนึ่งพัน บาทแล้วคุณรถแท็กซี่ครับ
คุณอาจจะถูกยึดรถก็ได้นะครับถ้าคุณทำผิดมาหลายๆครั้งนะฮะ